เขาบอกว่ายังไงยายาเจออาถรรพ์คำชโนธซะอย่างนั้น
วันนั้นไปก่อนมันไปรำโอ้สวยงามของคุณแต้ว
ถูกต้องก็เขามีการบวงสวงแล้วก็มีการเปิดตัวนะคะ
สำหรับภาพยนตร์เรื่องนาคีภาคสองนั่นเองค่ะ
สำหรับนางเอกคนดังคนสวยน้องยายาอุรัสยานะคะ
คือยาย่าก็ออกมาเผยความรู้สึกว่าตัวเองดีใจมากนะ
ที่แฟนให้ความสนใจกับภาพยนตร์เรื่องนี้มากเกินที่เธอคาดไว้
พร้อมกับเล่าถึงเหตุการณ์เหนือธรรมชาติที่เกิดขึ้นหลายต่อหลายครั้ง
ระหว่างที่ถ่ายทำภาพยนตร์เรื่องนี้อยู่ด้วยนะ
ซึ่งก็ทำให้เจ้าตัวเนี่ยเชื่อค่ะว่าพ่อปู่ศรีสุโธน่าจะรับรู้ค่ะ
มันเป็นอะไรที่ประหลาดมากเลยค่ะเพราะว่าวันแรกที่เราฟิตติ้งอะค่ะ
คือแบบปีที่แล้วแบบกลางปีที่แล้วอะค่ะ
ซึ่งไม่มีใครอ่านบทเลยค่ะยังไม่มีใครได้บท
ระหว่างที่ฟิตติ้งหนูกับพี่ณเดชน์ไฟก็ดับไปแล้วรอบนึง
เรื่องราวเกี่ยวกับฟ้ากับฝนกับไฟเนี่ยค่ะ
มันมีอะไรที่เกิดขึ้นที่หนูในความคิดหนูมันเหนือธรรมชาติบ่อยค่ะ
แล้วเมื่อวานนี้ห้างไฟก็ดับ
หนูนั่งขนลุกแบบ Oh my god.
สำหรับหนูคือเหมือนแบบวันแรกก่อนที่เราจะไปถ่ายทำความเชื่อหนูก็อาจจะแบบว่าน้อย
เพราะว่าที่บ้านไม่เคยพูดถึงเรื่องพญานาคหรือว่าแบบตำนานพวกนี้ค่ะ
แต่ว่าหลังจากที่ถ่ายทำหลังจากที่เราได้ตั้งสมาธิตั้งจิต
ให้แบบรับทุกอย่างเข้ามาอะไรอย่างนี้ค่ะ
เราก็รู้สึกว่าเราผูกพันแล้วทุกอย่างก็มีความเชื่อแบบว่าเกินร้อยอะไรอย่างนี้ค่ะ
และทุกอย่างที่เกิดขึ้นก็เหมือนแบบท่านได้รับรู้
โฆษณาที่ทั้งคู่เป็นพรีเซนเตอร์ร่วมกันก็มีการหยอกล้อเกี่ยวกับเรื่องเบบีด้วย
สาวยายาเนี่ยโอ้โหเขินม้วนตัวบิดเป็นเกลียวเลย
พร้อมกับว่าโยนไปเอาไปถามพี่แบร์กันเอาเองแล้วกันนะ

เรื่องของการมีชีวิตคู่มีครอบครัวเนี่ย
เป็นเรื่องที่ไกลตัวเธอสุดเลยล่ะค่ะ
ใครถูกใครผิดรู้ใจกันมากแค่ไหน
คนก็คือถูกทั้งสองคนนั่นแหละ
ไม่ได้หมายความว่ามีลูกสองคนแล้วกันตอนนี้
ตอนนี้ไกลตัวค่ะ ที่ณเดชน์เคยบอกว่าเอ้ยอยากจะแต่งงานก่อน
อุ้ยตั้งนาน

อย่าเพิ่งไปถามเรื่องครอบครัวครอบครัวอะไรแบบนี้กับยาย

ใช่เป็นเรื่องไกลตัวมากเพราะยายาก็ยังเด็กอยู่
แต่พี่แบร์ก็โตกว่านิดนึงเดี๋ยวพี่แบร์อาจจะคิดก็ได้